เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหลังเกมกันหน่อยว่าเขาว่ากันอย่างไรบ้างนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
กับการเตรียมทีมที่จะพาทีมชาติไทยนั้นไปสู่รอบต่อไปของการคัดเลือกฟุตบอลโลกในโซนเอเชียครับ
โดยหลังจากจบเกมนะครับโค้ชคนเก่งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับก็ยอมรับว่าเสียดายนะครับ
ที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งที่นำก่อนถึงสองครั้งสองครา
แล้วก็เตรียมวางแผนในการสู้ศึกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายต่อไปแล้วด้วยนะครับ
จริงๆก็น่าเสียดายนะครับนะเราได้แค่หนึ่งแต้มก็ เพียงพอต่อการเข้าสู่รอบต่อไป
เราก็ถือว่าเป็นทีมที่ไม่ได้แพ้ใครในกลุ่ม นะครับ ก็ยังมีงานหนักที่รอเราอยู่ข้างหน้านะครับ
ก็คือในรอบ สิบสอง ทีม เอเชียนะครับ ฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะครับ
ที่ สู้ จนสุดความสามารถ
ขณะที่อริสักไกรสอนนะครับคนที่ทำประตูที่สองให้กับทีมไทยขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
ยอมรับนะครับว่าไทยนั้นเป็นรองอีรักษ์มากนะครับในเกมนี้
แต่สู้ด้วยใจครับทำให้สามารถที่จะเก็บหนึ่งแต้มสำคัญแล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มได้ครับ
การมาครั้งนี้ทุกคนรู้แล้วว่าแบบเหมือนเราแบบมาจะสู้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นในบ้านอากาศก็เย็นอะไรเงี้ยโดนแน่อะไรเงี้ย
แต่ว่าเหมือนทุกคนพยายามสู้สู้เหมือนแบบเราสู้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาระดับเอเชียอะไรเงี้ยทุกคนก็อาจจะมองว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือผมก็พยายามแล้วก็ทำให้เต็มที่
แล้วก็แต้มหนึ่งในวันนี้ผมรู้สึก อยากจะมอบให้แฟนๆชาวไทยอะไรอย่างเงี้ย
คนทำประตูแรกนะครับในเกมนี้มงคลทศกรัยนะครับก็
บอกว่าขอมอบประตูนี้ให้กับลูกของเขาที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้า
นี่คือกำลังใจทำให้เขานั้นสู้ต่อนะครับ
แล้วก็มีความสำเร็จในวันนี้ครับ
ก็ถือว่าก็มันเป็นความหมายของผมก็คือ
ผมกำลังมีลูกก็คืออีก สามสี่ เดือนเนี่ยเขากำลังจะลืมตาดูโลกใบนี้นะครับ
ก็ก็ถือว่าให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เกียรติครอบครัวที่คอยอยู่ข้างหลังเรามาตลอดเลยครับ ไปดูผู้แพ้กันบ้าง เขาบอกว่าผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะ นั่นก็คือยาย่าอาวานะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติอิรัก ล่าสุดนะครับประกาศตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งทันทีครับหลังจากไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์กลุ่ม F ตามที่วางเป้าหมายเอาไว้ได้นะครับ พร้อมกับการหลังเกม ครับ
เขาได้เล่นในบ้านของตัวเองก็คือที่อิรักนั้น พวกเขาน่าจะชนะได้เพราะว่าไม่ชินกับสภาพสนามที่อิหร่านครับและเกมนี้ทุกคนต่างก็รู้สึกกดดัน
รวมถึงทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะตอนนี้ครับนักเตะหลายคนยังอายุน้อย
พวกเขานั้นกำลังอยู่ในช่วงที่พัฒนานอกจากนี้ยังหวังว่าทีมจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้
การเป็นอันดับสองที่ดีที่สุดสี่ทีมจากแปดกลุ่มนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นงานที่ ยากนะ สำห รับทีม ชาติอิรักครับ فريق اثينا ألفين وأربعة يمكن انتقلوا نفس الطريقة يعني. เรียก ว่า ทิ้งกันไว้ไม่ใช่กลางทางนะ ครับปลายทางเลยครับเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับ ก็ต้องติดตามว่าในยุคที่อิรักนั้นไม่มีโค้ชอย่างยะอวานที่ขึ้นมาจากการทำทีมชุดปรีโอลิมปิกแล้วพวกเขานั้นจะไปต่อยังไงแต่ว่าด้วยดีกรีผู้เล่นแล้วก็ยังเหนือกว่าทุกทีมในกลุ่มนี้ครับ เพียงแค่ผลการแข่งขันนั้นไม่เป็นใจเท่านั้นเองนะครับ ครับครับ ครับ